ฉีกสัญญาค่ะมาเป็นนักแสดงอิสระเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นคนดูแลค่ะแล้วก็จะมีผลงานอะไร
ให้ติดตามกันบ้างรวมไปถึงเรื่องหัวใจนะคะ
เดี๋ยวไปฟังกันนะว่ายังโสดอยู่ไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็มีหนังแล้วก็ละครแล้วก็ซีรีส์เลย

งานร้องเพลงล่ะคะเรามาจากสายร้องเพลง

แต่ว่าตอนนี้มันมีงานละครงานการแสดงเข้ามาก่อน
แต่ที่วางแผนไว้คือที่คุยกับผู้ใหญ่ไว้ก็คือว่า
อาจจะเป็นมีนาคมปีนี้ครับ

ซีรีส์ก็เดี๋ยวรอเปิดตัวเลยดีกว่าครับอีกไม่นานนี้

ติดตามผลงานซีรีส์ของน้องกันต่อไปแล้วกันนะจ๊ะ